ไปที่ตรังหน่อยคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์สยองจริงนี่ฮะ

เป็นนักธุรกิจชาวจีนที่มักจะมาเปิดรีสอร์ทแห่งนี้

พอถึงเวลาต้องเช็คเอาท์แม่บ้านก็มาแม่บ้านก็มา

คำถามคือตอนนี้ตัวผู้หญิงที่มากับนักธุรกิจชาวจีนหายไปนะคุณผู้ชม
ครับ ตำรวจสภเมืองตรังไปตรวจสอบเหตุนี้ครับเป็นรีสอร์ทในพื้นที่ตำบลทับเที่ยงอำเภอเมืองตรัง
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายชีรุยลีฮะอายุ สี่สิบสาม ปีเป็นชาวจีนเจ้าของโรงงานส่งออกไม้ยางพารา
สภาพร่างของเขานอนคว่ำหน้านะอยู่ในห้องน้ำ แล้วก็นุ่งเพียงแค่ผ้าขนหนูผืนเดียวครับ
เลือดก็โอ้โหคุณผู้ชมเต็มพื้นห้องน้ำเลยตามตัวเนี่ยมีแผลโดนแทงเวอะหวะเลยนะยี่สิบแผล
คาดว่าเนี่ยคุณผู้ชมนอนคว่ำหน้าอยู่ตรงเนี้ย ดูเลือดดิโอ้โหเลือดเต็มห้องน้ำเลยโอ้ย
คาดว่าเสียชีวิตมาไม่ ต่ำกว่า สิบสอง ชั่วโมงครับตอน ที่ไปถึงที่เกิดเหตุโอ้ ครับ
เจ้าหน้าที่ยังพบขวดเบียร์ที่ดื่มแล้วเนี่ยเจ็ดขวดแล้วก็มีเบียร์อีกหนึ่งกระป๋องบุหรี่ซองหนึ่ง
แล้วก็ถุงยางอนามัยยังไม่ได้ใช้ตกอยู่หกชิ้นเลย
จากการตรวจสอบทรัพย์สินในตัวผู้ตายและในห้องก็มีแค่แว่นตากับนาฬิกาครับ
มือถือผู้ตายรวมไปถึงทรัพย์สินทรัพย์สินอื่นของผู้ตายเนี่ยไม่พบนะ
ส่วนภรรยาภรรยาชาวไทยของผู้ตายเนี่ยนะเดินทางมาถึงที่เกิดเหตุ
เห็นศพสามีเนี่ยคุณผู้ชมฮะตัวภรรยาเสื้อเหลืองๆเนี่ยนะ จะซุดเอาอะ
ร้องไห้แทบขาดใจเอาซุดไปแล้วพี่ ครับ
บรรดายญาติญาติก็ต้องช่วยปลอบใจกันตลอดเวลาเลย
ตัวภรรยาเปิดใจว่าสามีเธอเป็นคนที่เฟรนลี่ เข้ากับทุกคนได้ดีครับ
แล้วเป็นคนใจเย็นด้วย มีลูกกับเธอในสามคนจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะ ค่ะ
ก่อนเกิดเหตุ ตัวผู้ตายก็บอกกับภรรยาว่าจะมาเคลียร์งานที่ตรัง
แล้วบ้านของเธอก็อยู่ที่ตรังด้วยแต่ส่วนใหญ่ตัวผู้ตายจะไม่ค่อยนอนที่บ้าน
จะมาเปิดรีสอร์ทแห่งนี้เป็นประจำเลยอันนี้ตัวภรรยาก็รู้ดี
แต่เรื่องที่ไม่รู้คือเรื่องสาวคนอีกคนนึงนี่แหละเรื่องนี้ภรรยาไม่รู้ครับ
ไม่รู้กันด้วยว่าคบกันจริงจังแค่ไหนเธอไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนเลย
แล้วเรื่องนี้มันเป็นเหตุสะเทือนขวัญเป็นเหตุการณ์ใหญ่นะ
ที่ถึงขั้นแบบรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าเนี่ย
จะต้องลงพื้นที่มาตรวจสอบด้วยตัวเองเลยนะเนี่ย
แล้วทีนี้พอไปดูวงจรปิดเนี่ยคุณผู้ชมพบว่า สี่โมงเย็นของวันจันทร์นะ
โมงเย็นของวันจันทร์ก็คือวันที่เท่าไหร่ล่ะสิบห้า
นายซีรุยลีเนี่ยผู้เสียชีวิตนะขับรถเก๋งมาพร้อมกับหญิงสาวชาวไทยเปิดห้องพักนี่
คืนละเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทครับ นี่ฮะภาพจากวงจรปิด อันนี้ตอนกี่โมงเนี่ย อ่านี่ค่ะ ครับ
โมงยี่สิบเจ็ดเหรอ อ๋ออ๋อนี่ไงสี่โมงสี่โมงเจ็ด เออ สี่โมงเย็นสี่โมงเย็น แล้วต่อมาตอนทุ่มครึ่งครับ ครับครับ
ซีรุยลีก็ออกไปซื้อเบียร์ดื่ม ก่อนที่เวลาตีสองยี่สิบสี่นาทีของวันอีกวันหนึ่งนะ ค่ะ
วงจรปิดเนี่ยจับภาพรถเก๋งของซีรุยลีเนี่ย ออกไปจากรีสอร์ทเนี่ยนะคุณผู้ชมฮะ
แสงไฟเนี่ย อ๋อตอน อ่าแสง ไฟซึ่งตอนนั้นยังไม่รู้นะว่าคนขับเนี่ย
เป็นซีรุยลีหรือผู้หญิงที่มาด้วย จนกระทั่งมาพบศพซีรุยลีตอนเที่ยงครับ อ่า
ของเมื่อวานนี้ สิบื หก พฤษภาคม จากแนวทางการสืบสวนประกอบกับหลักฐานที่มี อ ม
ทำให้เชื่อได้ว่าหญิงสาวชาวไทยที่มาเปิดห้องกับซีรุยลี
น่าจะเป็นคนลงมือก่อเหตุสังหารครับอาศัยจังหวะซีรีลีเนี่ยค่ะ
เมาเบียร์แล้วก็หันหลัง แล้วก็ลงมือทำร้ายก่อนจะลงมือ สังหารครับ
งั้นแปลว่าภาพจากกล้องวงจรปิดตอนที่เห็นรถเก๋งออกไปเนี่ย
น่าจะเป็นผู้หญิงที่ก่อเหตุแล้วก็ขับออกไปหรือเปล่า
เพราะว่าหลังจากนั้นก็ไม่ได้เห็นว่ากลับเข้ามาอีก
ไง อืม คือจาก วงจรปิดมันชี้ไปในทางนั้นนะคุณผู้ชม ฮะ ค่ะ
ตำรวจตรวจสอบพิกัดในมือถือของผู้ตายที่เชื่อว่าคนร้ายเนี่ยเอาไปด้วยครับ
พบว่า มันไปส่งสัญญาณอยู่ในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ส่วนมูลเหตุจูงใจว่าจะเป็นประสงค์ต่อทรัพย์หรือไม่นั้นเนี่ย

ตอนนี้ก็ที่สำคัญที่สุดต้องตามตัวคนก่อเหตุ
ก็คาดว่าน่าจะเร็วๆนี้ครับ